ที่นี่วัดดังมีคนมาขอของดีของเด็ด
จากคุณช้างมหาเศรษฐี
นี่ไปที่นี่ยังจำได้ไหม

ชื่อที่ชาวบ้านเขารู้จักกันดี
วัดไผ่แขกหรือชื่อของเขาจริงเลยนะ

ก่อนไปไหว้ขุนช้างผมแนะนำนิดนึงนะ
ไปกราบไหว้องค์พระประธานก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ

หลายคนเลือกที่จะไปเที่ยวสุพรรณบุรี

กราบไหว้พระประธานเสร็จแล้วมากราบไหว้ขุนช้างมหาเศรษฐี
ใครก็อยากจะรวยใครก็อยากจะมั่งคั่งมีเงินใช่ไหมล่ะ
วิธีการก็ไปกระซิบข้างหูขุนช้างมหาเศรษฐีแบบนี้
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้มีเงินมีทอง
นะจ๊ะนะจ๊ะแม่จ๊ะแม่จ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋า

อ่าก็ต้องกระซิบข้างหูแบบนี้ นี่แหละครับ อ๋ อ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเมื่อกระซิบเสร็จแล้ว
คุณไปยืนดูอ่างน้ำมนต์ตรงขุนช้างมหาเศรษฐี
ก็ค่อนข้างจะชัด ชัดชัดตรงไหนคุณชนะ
นี่มันแบบเบลออะมันต้องอาศัยความความรู้อีกแล้วอะ
อ่ามันต้องคิดจินตนาการด้วยคุณชิสา
เออเอาแล้วแต่จะจินตนาการนะแล้ว แต่จะเลือกสรรไม่ว่าจะตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ละกัน ค่ะ
ส่วนจุดนี้คุณผู้ชมฮะหลายคนก็สนใจเพราะว่ามาเข้าคิวให้หลวงปู่ดุสิตสุจินโน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไผ่แขกท่านมาลงฝ่ามือให้ของดีของเด็ดทั้งนั้น
เขียนเขียนลงไปลงยันที่ฝ่ามือ

ไม่ถึงขั้นติดยาวถึงขั้นว่าโอ้เป็นปียังอยู่

ใช่อารมณ์ประมาณอย่างนั้นแต่สักพักยังไงซะไปตรงนี้เนี่ยท่านก็บอกนะ

การมาลงยันต่างเนี่ยไม่ใช่ว่ากลับไปบ้านนอนสบายใจเดี๋ยวเงินก็มา

ใช่ก็ต้องตั้งใจทำมาหากินกันด้วย
อย่างน้อยเรามียันอยู่ในมือก็เป็นเครื่องยืนยันว่าฉันต้องตั้งใจทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา
สิ่งที่พระท่านทำให้เพื่อเสริมกำลังใจเท่านั้นเอง